ของใครหลายคนในชีวิตเชื่อว่าคงมีความฝันเดียวกันแบบนี้
สักครั้งเถอะว่าขอถูกลอตเตอรี่หน่อย
ทั้งชีวิตตลอดเพิ่งได้มาถูกกับเขานี่แหละค่ะ
งวดล่าสุดยิ้มได้จริงค่ะ
เพราะว่าฟาดสองตัวหลังไปสามใบไม่ได้เยอะแยะอะไรหรอก
แต่มันสะใจเออแต่ที่ฮาก็คือมีลูกหลานดาราเข้าไปทักกันเยอะเลยนะคะ
รวมไปถึงแจ็คแฟนฉันแหมตีเนียนมากับเขาด้วยส่วนอาโน๊ตจะว่ายังไง
รวมไปถึงที่มาของลอตเตอรี่สุดปังมาจากไหนไปฟังกันหน่อยจ้า
ตอนนี้ผมไม่รู้จักใครเลยนะฮะ แม้แต่ฮายอภพรนครสวรรค์เข้ามาทักผม ค่ะ
ผมบอกว่าแม่นางเป็นใครกันหรือแล้วมันก็โพสต์กลับมาบอกว่า
แหมมึงถูกแค่สองตัวเองไม่รู้จักใครเลยเหรอ
อยู่อยู่มันมามีสามใบล้างรถอยู่เขามาขายโอพศเกิดเราพอดี
ไอ้แจ็คแฟนฉันเข้ามาทักอะ พ่อพ่อจ๋าจำลูกได้ไหม เออค่ะ
ผมก็ทักมันไปว่ามึงเป็นใคร ยิงแล้วครับถูกลอตเตอรี่
รอลุ้นปีงวดปีใหม่ค่ะอาโนต สามสองมันจะมาอีก
เอ้าทำไมอะคะ เพราะไทยรัฐกำลังมาแรงไง
นี่ นี่คุณอาพูดดี นะก็ แล้ว แต่แล้วแต่ว่าจะเชื่ออาหรือเปล่าแต่ ว่ากัน ไป นะคะ เออ ค่ะ
แน่อาบอกแล้วตอนนี้ไม่รู้จักใครนี่ขนาดถูกสองตัวนะ
โอ้นี่ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งสงสัยอาโน๊ตเดินอย่างนี้เลย